ในวันพรุ่งนี้นะครับนายโรดิโกดูเตอร์เต้
ผู้นำคนใหม่ของฟิลิปปินส์ก็จะเข้าสาบานตนเป็นประธานาธิบดี
ซึ่งเขาประกาศแล้วนะครับว่า หก เดือนต่อจากนี้อาชญากรรมในฟิลิปปินส์จะหมดไป
และด้วยชื่อเสียงจากการปราบปรามอาชญากรรมที่เด็ดขาด
แล้วก็รุนแรงสมัยที่เขาเป็นนายกเทศมนตรีที่เมืองดาวาว

ผู้เสพยาเสพติดจำนวนมากแห่ไปมอบตัวกับตำรวจครับ
ของผู้เสพยาเสพติดหลายร้อยคนที่ไปยืนต่อแถว
รอการมอบตัวต่อตำรวจที่กรุงมณิลา
เมืองหลวงของฟิลิปปินส์เพียงไม่นาน

จะก้าวขึ้นมาเป็นประธานธิบดีในวันพรุ่งนี้
โดยผู้เสพคนหนึ่งยอมรับครับว่าเขากลัวการกวาดล้างของนายดูเตอร์เต้
ขณะเดียวกันก็ไม่อยากที่จะเป็นคนติดยาเสพติดอีกต่อไป
พร้อมเรียกร้องให้ทางการช่วยหางานรองรับให้ด้วย
ส่วนที่ผ่านมาตำรวจฟิลิปปินส์ก็เดินหน้าปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดอย่างเต็มกำลังนะครับ
เพื่อขานรับนโยบายของว่าที่ประธานธิบดีคนใหม่
โดยจากสถิติระบุว่าตั้งแต่การเลือกตั้งทั่วไปของฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
จนถึงตอนนี้เพียงไม่ถึงสองเดือน
ตำรวจวิสามันผู้ต้องสงสัยว่าอาจเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดไปแล้ว ห้าสิบแปด คน
ซึ่งเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตที่มากกว่าปฏิบัติการ
ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมรวมกัน
ซึ่งมีผู้เสียชีวิต สามสิบเก้า คน
แม้หลายฝ่ายจะขานรับนโยบายปราบปรามยาเสพติด
และอาชญากรรมแบบตาต่อตาฟันต่อฟันของนายดูเตอร์เต้
แต่นั่นก็ทำให้กลุ่มสิทธิมนุษยชนกังวลนะครับ
เนื่องจากมองว่าการปราบปรามด้วยวิธีเด็ดขาด
ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องครับ